ส่วนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงไปอีกคัน
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
เราส่งไปกี่ฝา รถที่เราจะได้ไปเนี่ย เราไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงบ้าง สี่ฝาครับ
น่าจะไปส่งลูกไปโรงเรียนครับผม กลับมาทำงานครับ
อยากได้แบบนี้ เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดง หรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย ก็บอกแล้วว่าคาราบาวแดงเขาจับจริงแจกจริง

เหมือนสิ้นใจทุกทีเลย
เป็นอะไรกันล่ะสองสาว โอ้เอ้ยมนุษย์เงินเดือนอย่างเรา
อดข้าวไม่ว่าแต่เสื้อผ้าห้ามซัก
มันเป็นธรรมดาของมนุษย์เงินเดือน
เงินเดือนจะอยู่กับเราจนถึงวันที่สี่

อยู่กับเราจนถึงสิ้นเดือน

ส่งฝาคาราบาลแดงกับฝาคันโซคูณสองมาลุ้นโชคกับเราสิจ๊ะ

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

โอ้โหบอกเลยว่าแต่ละคนที่ได้ไป

ยกระดับชีวิตของเราได้เลย

มันเหมือนเป็นการพลิกชีวิตเลยนะ พลิกชีวิตกันได้เลย

สามารถติดตามผู้โชคดีได้ทุกวันที่นี่ในรายการตลอดข่าวเวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ ย้ำชัดๆนะคะ ฝาเครื่องดื่มคาราบาว
งและฝาคันโซคูณสองมีค่า

กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที